คุณผู้ชมคะกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาอยากให้คุณผู้ชมอยู่กับเราจนจบรายการ
เพราะว่าเรื่องราวทางคดีวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญ
โดยเฉพาะกรณีคุณกระติก ที่ถูกแจ้งข้อหาให้การเท็จครับ
อายการตีกลับแล้ววันนี้พ่อของคุณกติกก็มาให้สัมภาษณ์ด้วย
แต่สิ่งที่หากันอยู่ตั้งแต่ต้น ผ้าลูกไม้บางสีขาว
ที่เห็นคุณแตงโมผูกเอวก่อนที่จะเสียชีวิต
หลังเสียชีวิตหายไปไหนจนตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ
คุณแม่บอกอ๋อคุณแม่เห็นสงสัยอยู่กับกู้ภัย
ถามกู้ภัยไหมไปถามกู้ภัย
กู้ภัยบอกตอนนำร่างคุณตังโมขึ้นมาจากน้ำ
ไม่มีไอ้ผ้าผืนนี้ไม่มีไม่มีใครเห็น

ทีนี้ค่ะคุณเต้เต้คุณเต้พระรามเจ็ดถึงขั้นดำน้ำ

คุณเต้เคยถึงขั้นดำน้ำอะใช่ดำลงไปในแบบก้น
น้ำเจ้าพญาจะไปหาผ้าผืนเนี้ยแต่สุดท้ายคุณผู้ชมเชื่อไหม
มันไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา พี่อุ๋ยผ้าผืนนี้ไปอยู่สหรัฐอเมริกา
ไม่คุณตังโมตกเรือที่แม่น้ำเจ้าพญาแถวนนทบุรีเนี่ยนะ แต่ภาพไปอยู่สหรัฐอเมริกา
เหรอ อะพี่อุ๋ยลองฟังค่ะคือวันนี้สสเต้มงคลกิจเขาไลฟ์
ผ้าลูกไม้ผูกเอวสี ขาว มีคนหวังดี ส่งไปให้บังแจ็คมันเหม็น เหม็น เหม็นมีลักษณะคล้าย เลือดป่ะเหม็นน่ะ อ่า
นี่เหรอเนี่ยเหรอ บังแจ๊กที่ออกมาเปิดเผยนู่นนี่นั่น ที่สหรัฐอเมริกา
แล้วเราคุยด้วยบ่อยบ่อยอะนะ ใช่ค่ะบังแจ๊กราชาไฮเดอร์เนี่ย เออ
เนี่ยคือสสเต้กับทนายกฤษณะเขาบอกเลยว่าเนี่ยไปอยู่กับนู่น
บังแจ๊กที่อเมริกาครับแล้วก็คือบังแจ๊กได้รับมา
มันเหมือนกันเลยมันน่าจะใช่มีคนหวังดีส่งไปให้บังแจ๊กถึงแคลิฟอร์เนียเลยนะ
ทำไมไม่ส่งให้ตำรวจสพเมืองนนทบุรี
ก็ใช่ไงเนี่ยบังแจ๊กเขาโชว์อยู่ตอนที่เขาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กอะ
แล้วเขาบอกว่ามีรอยคล้ายคราบเลือดเปื้อนอยู่ด้วย

เนี่ยค่ะทนายกฤษณะก็เลยถามไง
ถามบางแจ๊กว่ามันมีรอยผ้าโดนตัดไหมมีของมีคมตัดไหม
นี่นะคะเดี๋ยวลองดูนิดนึงว่าเขาไลฟ์ว่ายังไงบ้าง
ครับ มันมีรอยเป็นดวงดวงดวงดวงเล็กๆเนี่ยสีขาวนะฮะ
แล้วเราไปเปรียบเทียบกับผ้าที่น้องแตงโมใส่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า พร้อมกันนะครับ

บางผ้ามีรอยมีรอยเหมือนโดนของมีคมตัดไหม

ไม่มีแต่เมียเนี่ยหลุนออกมา

นี่นี่นี่นี่นี่นี่พี่กฤษณะดู

เหม็นมีลักษณะคล้ายเลือดป่ะเหม็นน่ะ
คล้ายใช่ป่ะ เราไม่บอกว่าเป็นเลือด นะแต่คล้าย อ่า
คุณผู้ชมก็น่าจะสงสัย เหมือนที่พี่อุ๋ย สงสัย ครับไม่มีรอยดูดวง
ว่าอ้าวแล้วทำไมต้องส่งไปให้บังแจ๊ก
ทำไมไม่ส่งไปให้ ตำรวจเพื่อเป็นหลัก ฐานทาง คดี ครับ ถ้า พี่น้อง แตงโม ใส่เมื่อวันที่
แล้วทำไมโอ้โหถึงขั้นต้องส่งไปแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
ให้บังแจ๊กเนี่ยนะ แล้วมันใช่ผืนเดียวกันหรือเปล่าผ้าแบบนี้ นี่นี่ผืนนี้เลยนะฮะนี่ฮะ
มันก็อาจจะมีหลายผืนขายอยู่ในท้องตลาดหรือเปล่า
ไม่ใช่แบบโอ้โหมีแค่ผืนเดียวผืนที่คุณตังโมใช้
คุณจะยืนยันได้ยังไงว่ามันคือผืนเดียวกัน
ที่สำคัญคือทำไมต้องส่งไปให้บังแจ๊กที่สหรัฐเหรอ
สสเต้ก็เลยบอกว่าก็เดี๋ยวต้องเอาไปตรวจพิสูจน์นะ ประสานและนิติวิทยาศาสตร์ตรวจยังไง
กระทรวงยุติธรรม พูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติ อ่า

เดี๋ยวส่งให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันช่วยพิสูจน์ด้วย
ว่าใช่ผ้าของคุณแตงโมจริงหรือเปล่า
บอกว่าเดี๋ยวผ้าผืนนี้จะแบ่งเลยเป็นสามส่วน

อย่างน้อยสามหน่วยงานไปนิติวิทยาศาสตร์
ไปมหาวิทยาลัยเอกชนไปหน่วยงานในสหรัฐอเมริกา
นี่ถึงขั้นนี้
ไม่ตกลงคือบังแจ๊กเขาอยู่สหรัฐจริงเหรอหรือ
หรือว่าถ้าอยู่สหรัฐจริงแล้ว คนได้หลักฐานสำคัญในคดีใหญ่ระดับประเทศ

ทีมข่าวของเราวีดีโอคอลถามเลย

โอ้โหตกลงมันยังไงหลายคำถามมากสำหรับประเด็นนี้

ขาดหรือว่ามีร่องรอยอะไรคะ
ประมาณนั้นอะ รอยดึงว่ารอยดึงแบบเหมือนผ้ามันจะขาดป่ะรอยดึง ใบหูกวางแห้ง บางเก็บดีๆด้วย บางเก็บเป็นดีๆด้วยนะ เก็บแพ็คใส่ใส่ถุงมาด้วยนะ เก็บเก็บมันซิปล็อกอยู่แล้ว เก็บได้แล้วใช่ไหม

แล้วก็เดี๋ยวให้บังช่วยอธิบายนิดนึงว่า
ผ้าตัวนี้ เป็นผ้าที่ถูกส่งมาจากไทยใช่ไหม

ความลับ บางแจ๊กอย่าอย่าพูดอะไรที่มันทำให้
บังแจ๊กจะส่งผ้ากลับมาที่ไทย
ได้เร็วสุดเมื่อไหร่คะหรือว่าทั้งสองท่านจะบินกลับไปรับไปรับเองเลย

เดี๋ยวพี่เต้กับทีมจะบินไปรับผ้าเองถูกไหมคะ

คงไม่เหมาเครื่องไปนะ อ่า

น่าจะเร็วสุดเมื่อไหร่คะพี่เต้เพราะว่าคดีก็อยากคลี่คลายเหลือเกิน
ใจเย็นๆยังมีเวลา มันยังรอนิติวิทยาศาสตร์ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์อีก

นี่ค่ะน้องชมพู่นักข่าวสาวของเรา
วีดีโอคอลคุยกับสามคนเลยนะคะ

แจ๊คทนายกฤษณะสสเต้มงคลกิจ
อันนี้ให้ดูบางช่วงบางตอนเดี๋ยวคุณผู้ชมตามกันต่อในไทยรัฐนิวส์โชว์นะ

แต่เนื้อหาใจความที่สำคัญก็คือ

สสเต้จะบินไปสหรัฐอเมริกาเพื่อไปรับผ้าผืนนี้ด้วยตัวเอง
แกบอกแกจะไปหาภาพอะไรเพิ่มเติมภาพดาวทงดาวเทียมภาพ
ถ่ายทางอะไรอีลอนมัสอะไรพวกนั้นด้วยมั้ง
แล้วมันใช่หรือเปล่าใช่ผ้าของคุณแตงโมจริงหรือเปล่า
แจ๊กยืนยันว่ามันคล้ายมากมันคล้ายมากจริง

มันมีใบไม้แห้งติดอยู่ที่ผ้าด้วยพี่อุ๋ย

เนี่ยโอ้โหคือ

เขาบอกเหมือนใบหูกวางแห้ง

แถวริมแม่น้ำเจ้าพญาแถวในแม่น้ำเจ้าพญามีใบหูกวางอะไรไหมอะ
ใบไม้มันเยอะในน้ำใต้น้ำแล้วมันเยอะไปหมด

สสเต้กับคุณกฤษณะทนายกฤษณะจะลงพื้นที่อีกรอบนึง
ไปดูว่ามีต้นหูกวางอะไรแถวนั้นหรือเปล่า

เพื่อที่จะมาเชื่อมโยงว่าผ้าผืนนี้ใช่ผ้าของคุณแตงโมนิดาไหม
คุณมงคลกิจเนี่ยเคยบอกว่าผ้าผืนนี้สำคัญมาก
เพราะว่ามันจะนำไปสู่การพิสูจน์ได้ว่า
มีการทำร้ายร่างกายอะไรคุณแตงโมหรือเปล่า
เพราะผ้าผืนนี้คุณตังโมผูกเอาไว้แถวเอ
ซึ่งมันอยู่ใกล้กับต้นขาด้านในขาขวา

ใช่ค่ะถ้าหากว่าเจอผ้า
มันจะสำคัญมากว่าแล้วที่ผ้ามีรอยขาดไหม

ใช่ค่ะทนายกฤษณะถามประเด็นนี้แบบ
เป็นประเด็นสำคัญเลยว่าผ้านี้มีรอยขาดไหม

เพื่อจะไปเชื่อมโยงกับแผลที่ขาของคุณแตงโม
แต่มันมีประเด็นถึงขั้นที่ว่าบางแจ๊กบอกว่า
เบื้องลึกเบื้องหลังที่ได้ผ้าผืนนี้มานะพี่อุ๋ย
ถึงขั้นที่ว่ามีบางคนแบบขู่จะฟ้องจะอะไรเลยด้วย

ทำไมต้องส่งไปให้บังแจ๊กถึงสหรัฐนั่นแหละ

คือถ้าเป็นผ้าของคุณแตงโมจริงเนี่ยแม่
คนที่ไปเจอมาไปได้มาหรือว่าเก็บเอาไว้ก็แล้วแต่เนี่ย
ไม่ไว้ใจใครในประเทศไทยเลยเหรอ
ใช่แล้วนี่ก็เดือนกว่าแล้วอะ
ต้องส่งไปให้บังแจ๊กที่สหรัฐเลยเหรอ

เขาบอกมีคราบเลือดมีใบไม้แห้ง
แต่ไม่แน่ใจมีรอยฉีกขาดหรือเปล่า

วันนี้คุณมงคลกฤษกับทนายกิจสนะ

คือผ้าลูกไม้ผืนนี้ของคุณแตงโม
แล้วทำไมคนอื่นไม่มีใครรู้เลยล่ะคะ
ว่าผ้าลูกไม้สีขาวผืนนี้
มันอยู่ตรงไหนยังไงตอนพบร่างของคุณตังโม

คือข้อมูลตรงนี้ไม่มีใครพูดถึงเลย
พี่อุ๋ยแล้วอยู่ดีนู่นไปโผล่บังแจ๊กอเมริกา
ก็คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ถามบังแจ๊กว่าใครส่งไปให้ส่งอะไรยังไง
เต้บอกอย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวเสียรูปคดีหรืออะไร
ถ้ามีคนส่งไปให้เป็นส่งพัสดุสมมุติ

ว่าใครเป็นคนส่งไปต้นทางคือใคร

แจ๊กเขาก็คงรู้ของเขาแต่เขาไม่ยอมบอกนี่ใช่ไหมล่ะ
ท่านผู้ชมคุยกันเยอะมากเลยเรื่องนี้เนี่ย